มาดูเรื่องเสียท็อปเสียกรรมลอโอ้โหต้องตามต่อนะคะไม่ต้องย้อนเรื่องแล้วล่ะ
เพราะว่าเราตามเรื่องนี้กันมาคุณผู้ชมก็น่าจะรู้โอ้โหกิติศัพท์การไปหลอกของเสียท็อปเนี่ยนะ
หลอกสาวแต่งงานไปหลอกนักธุรกิจบ้างอะไรบ้างล่าสุดเนี่ยค่ะ
รายงานข่าวบอกว่าเสียท็อปไปฮ่องกงไปฮ่องกงแล้ว
แล้วก็คาดว่าคือไปฮ่องกงเนี่ยคืออยู่ได้เต็มที่คือสามสิบวันต้องกลับมาเจ้าหน้าที่กำลังที่จะ
มาดำเนินคดีนะคะแต่ว่าทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งที่เรานำเสนอไปอะค่ะว่าพอไปตรวจสอบประวัติของเสียท็อปตามชื่อล่าสุดที่เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนชื่อหลายชื่อนะนายธนณัฐสิริปิยพร เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เสียท็อปคนนี้เคยมีบัตรที่ฉากหลังเป็นทำเนียบรัฐบาล
แล้วก็บอกว่าเหมือนตัวเองเป็นคณะทำงานของรัฐบาล
และในปีเดียวกันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เสี่ยท็อป ไปต่างประเทศไปจีนนะคะ ไปร่วมประชุมกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทยักษ์ใหญ่ในจีน สองที่ด้วยกันครับ อืม
อีกที่หนึ่งก็คือ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปดูงานบริษัทด้านรถไฟที่จีนเหมือนกัน
ไปดูเรื่องความร่วมมือระหว่างบริษัทจีนกับการรถไฟแห่งประเทศไทย
ไปร่วมแบบเนี่ยเขาก็ต้อนรับเป็นอย่างดี
ร่วมโต๊ะหารือกับผู้บริหารระดับสูง
คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยนะ
ยักษ์ใหญ่ด้านวิศวกรรมและการก่อสร้างของจีน

ทบทวนมาตรการรักษาความปลอดภัยของบริษัทอย่างเร่งด่วนเลยนะ
เพราะมีภาพเสียท็อปไปนั่งร่วมโต๊ะ
ประชุมกับบอร์ดบริหารระดับสูงของบริษัท

เขตศรีเจิ้งใจกลางกรุงปักกิ่ง
ทางบริษัทยักษ์ใหญ่ที่จีนโอ้โห
เขาบอกว่าตอนนี้เขาตรวจสอบแบบเข้มข้นเลยว่า
ผู้ชายคนนี้เป็นใครมาได้ยังไงมาในฐานะอะไร
และมาตรการรักษาความปลอดภัยของบริษัทเขาเนี่ยเข้มข้นเพียงพอแล้วหรือยัง
อันนี้ทางจีนที่เขาจะตรวจสอบทางจีนเขาตรวจสอบเลย
ส่วนทางไทยค่ะก็เลยมีการตรวจสอบย้อนไปว่า
ช่วงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยค่ะที่เสียท็อปอ้างว่าเป็นคณะทำงานของรัฐบาลไทย ก็เป็นสมัยของรัฐบาล อดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ช่วงนั้นค่ะแต่ไม่รู้ว่าท่านรู้เรื่องอะไรด้วยหรือเปล่านะ อ๋อช่วงนั้น
ทีมข่าวไปคุยกับในวิมรุ่งวัฒนจินดาอดีต
ให้ข้อมูลมาว่าตามข่าวอยู่เหมือนกัน
เห็นหน้าตาของเสียท็อปอยู่ไม่เคยเห็นเลย ครับ
ไม่เคยเจอไม่เคยมาร่วมคณะทำงานของรัฐบาลอดีตนายกยิ่งลักษณ์เลย
ไม่มีคนนี้แน่แล้วก็จะไปเป็นที่ปรึกษา
รองนายกหรือรัฐมนตรีคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่
เพราะการแต่งตั้งคณะทำงานเป็นเรื่องของแต่ละคณะ
จะแต่งตั้งขึ้นมาเองและไม่เคยเห็นหน้าตาของผู้ชายคนนี้
วิมก็เลยบอกว่าถ้ามองดูให้ลึกน่าจะรู้ว่าการทำงานของรัฐบาลแต่ละชุด
ทำงานเป็นทีมไม่ใช่ทำงานในตัวบุคคลแต่เสียท็อปคนนี้เวลาไปต่างประเทศ
จะไปในนามบุคคลแต่อ้างว่าเป็นที่ปรึกษารัฐบาลบ้างล่ะ
อ้างว่าเป็นผู้ช่วยเลขาสำนักนายกรัฐมนตรีบ้างล่ะ
แต่ไม่ได้ไปร่วมคณะของคณะทำงานของรัฐบาลไทยจริงนะคะ
ยกมานานพอสมควร
แต่ว่าไม่เคยเจอคนนี้เลยนะ
ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ
แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
หรือว่ามีการแอบอ้างอันนี้ผมไม่กล้ายืนยัน
ถ้าหากว่าไม่มีการพิสูจน์ข้อได้จริง
ผมเชื่อว่าความเสียหายมันก็ต้องมีธรรมดาเพราะว่า
บางคนอาจจะเชื่อว่ามีการแต่งตั้งจริง
บางคนอาจจะเชื่อว่ามีการรู้เห็นเป็นใจกับผู้ใหญ่หรือเปล่า
แต่ว่าดูจากการกระทำผมว่าเขาเป็นการกระทำในส่วนบุคคลมากกว่า
เขาไม่ได้ทำงานหรือว่าเดินทางไปหรือว่ากระทำอะไรเป็นหมู่คณะ
ทีนี้ค่ะทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอรอง
ผู้บังคับการปรับราม การกระ ทำความ ผิด เกี่ยวกับ อาชญากรรม ทาง เทคโนโลยีหรือปอ ท.อา ไปเป็นที่ ปรึกษา ของ รัฐบาลมีการ เชื่อม กับประเทศจีนหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ในฐานะโฆษกปอทก็บอกว่าจะต้องนำเรื่องนี้เข้าปรึกษากันในที่ประชุมระดับสูงเลยนะคะ
เพื่อตรวจสอบว่าเสียท็อปที่แอบอ้างว่าทำงานร่วมกับคณะทำงานของรัฐบาลเนี่ยมันจริงหรือเปล่า
คือจะตรวจสอบย้อนหลังอย่างละเอียดถ้าพบว่ากระทำความผิดเป็นการแอบอ้างจริงเนี่ย
ก็จะสามารถเอาผิดดำเนินคดีได้นะคะ รวมถึงการโพสต์ข้อความรูปภาพต่าง
ถ้าเป็นการโพสต์ข้อความอันเป็นเท็จแล้วทำให้บุคคลอื่นเสียหายเป็นการหลอกลวงหรือเปล่า
และสามารถเอาผิดได้ไหมอันนี้กำลังพิจารณากันเพราะว่าตอนนี้หลายคนมองว่ามันไม่รู้จะไปเอาผิดในข้อหาอะไร
ผู้เสียหายยังไม่ไปแจ้งความดำเนินคดีช่อกงก็ยังดำเนินการไม่ได้อะไรแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าไอ้สิ่งต่างเหล่านี้เดี๋ยวตรวจสอบแล้วคาดว่าเอาผิดได้แน่นะคะ
โซเชียลมีเดียเนี่ยมีความเสรีในการโพสต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็สามารถที่จะไปโพสต์นู่นโพสต์นี่นะครับ ส่วนมันจริงไม่จริงเนี่ยเมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้น มีผู้เสียหายกับแจ้งความร้องทุกข์เราก็จะเข้าไปตรวจสอบว่าสิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยนะครับมันเป็นเท็จแล้วมันสร้างความเสียหายกับผู้หนึ่งผู้ใดหรือไม่นะครับ แล้วก็มาประกอบในการดำเนินคดี เท่าที่ทราบเรื่องนี้
แม่เขาก็ไปช่วยอยู่ตลอดนะ ส่วนคดีกับสาวบุรีรัมย์ที่ไปหลอกแต่งงานล่าสุดเนี่ย ค่ะ
นัดว่าจะเอาเงินมาคืนเก้าตุลาคม แต่นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ปรากฏว่ามีภาพล่าสุดของผู้ชายคนนี้ ที่ทางพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวง
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือสตมบอกว่า
จากการตรวจสอบในระบบของสตมท่ากาศยานสุวรรณภูมิ พบว่าชายที่อ่า
คาดว่าคือเสียท็อปเนี่ยเดินทางจากท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
เมื่อวานนี้ครับวันอาทิตย์ที่หกตุลาคมหกโมงเช้านะครับ
หกนาฬิกาสามสิบห้านาทีด้วยเที่ยวบิน ซี เอ็กซ์ หกหนึ่งหก ปลายทางฮ่องกง
มีหลักฐานเป็นภาพถ่ายยืนยันการเดินทางคือออกจากไทยไปฮ่องกงแล้ว อืม
นี่นะฮะ โอ้โห คือว่าอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย
ทำไมไม่ออกมาชี้แจงแถลงไขอะไรเนี่ยนะ ออกจากไทยไปฮ่องกงแล้วเมื่อวานตอนเช้า
พลตำรวจโทสมพงศ์บอกว่าการเดินทางออกนอกประเทศในครั้งนี้ ไม่รู้เหตุผลว่าในท็อปจะต้องการหลบหนีข่าวเฉา
หรือว่าหลบหนีการถูกดำเนินคดีแต่ถ้ายึดตามกฎหมายนะ
คือออกไปไทยเข้าฮ่องกงเนี่ยไม่ต้องใช้วีซ่า ค่ะ
แต่สามารถอยู่ในฮ่องกงได้สามสิบวันหลังจากนั้นต้องเดินทางออกจากฮ่องกงนะ
ส่วนจะเดินทางกลับมาไทยหรือจะไปไหนต่อก็ไม่สามารถมีใครยืนยันได้
หากตมได้รับการประสานให้คุมตัวหรือปรากฏหมายจับเสียท็อปในภายหลัง
ก็สามารถคุมตัวได้ที่ผ่านมาในท็อปมีการเปลี่ยนชื่อกับนามสกุลมาหลายครั้ง
แม้ว่าจะเคยถูกดำเนินคดีในหลายพื้นที่ก็เลยทำให้ระบบของทางตม.
ไม่ได้มีการแจ้งเตือนก่อนที่นายท็อปจะออกนอกประเทศ
คือเท่ากับว่า ชื่อนามสกุลที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย
ก็เลยเดินทางตัวปลิวออกไปเลย แล้วก็เปลี่ยนลุคใหม่ด้วยไง ใช่
เผ่าอะไรก็ตัดสั้น อ่าเพราะว่าถ้าดูตามภาพแต่ละภาพเนี่ย
ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ารักษณะของผมหนวด
ก็จะเปลี่ยนไปอยู่บ่อยนะครับหลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะ
ทำไมอะจะไปเบลอหน้าเบลอตาทำไม
ตามกันอยู่ไม่งั้นจะตามเจอได้ยังไงเนี่ยคือตามกฎหมายจำเป็นนะฮะ
ค่ะแม้ว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีก็จำเป็นนะครับเพราะว่าอ่า
ทางกฎหมายแล้วถือว่าถ้าศาลยังไม่ได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดนะนะ
อ่าเขาก็ยังยังมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองของเขาอยู่นะครับ
บวกกับกรณีของเสียท็อปเนี่ยคดีเดิมก็เขาเคลียร์เองได้ไง
เรื่องคดีเช็คเด้งเขาก็เคลียร์กับเจ้าทุกข์เจ้าหนี้ได้
คดีช่อโกงในส่วนของหญิงสาวที่ถูกหลอกแต่งงานที่บุรีรำก็ยังไม่ได้แจ้งความเนี่ย
หรือคนที่ออกมาเปิดเผยล่าสุดหลังจากเป็นข่าวช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีใครเข้าแจ้งความ

ส่วนกรณีกับสาวบุรีรำนะครับทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่าตอนนี้ข้อมูลหลักฐานมีพอ
พร้อมจะเอาผิดกับในท็อปเหลือแต่รอทางเจ้าสาวผู้เสียหายนะฮะ
ที่จะมาเดินทางแจ้งความเดินทางมาแจ้งความที่กองปราบราม
โดยเหตุผลที่เจ้าสาวยังไม่ได้ไปแจ้งความอาจเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ในท็อป
เคยรับปากตกลงว่าจะเอาเงินค่าจัดงานแต่งงานมาคืนให้ในวันที่เก้าตุลาคมนี้

ก็อยากให้มันเกินสามเดือนแล้วกัน การตัดสินใจนะคือหลักฐานเราก็มั่นใจว่ามันน่าจะขึ้นศาลได้อะ
เหลือแค่ตัวผู้เสียหายแล้วคือเดิมเนี่ยก่อนที่เจ้าสาวเนี่ยจะมาเจอผมเนี่ยเขาก็นัดกับทางเสียหมื่นล้านเอาไว้นะ
วันที่เก้าตุลาเนี่ยเขาจะเอาตังค์สามล้านห้ามาให้เอามาจ่ายหนี้จ่ายสินให้หมด
เขาก็เลยคิดว่าบางครั้งเผื่อเจ้าบ่าวจะเอามาจ่ายละมั้ง
แล้วทีมข่าวของเราก็มีข้อมูลการคุยกันผ่านทางไลน์นะคะเป็นข้อความแชทนะคะระหว่างเจ้าสาวชาวบุรีรัมย์กับเสี่ยท็อป
เสียท็อปเนี่ยแชทไปขอเงินฝ่ายผู้หญิงนะ บอกว่าไม่สบาย ไม่มีเงิน

ไม่สบายเหมือนกันก็ยังต้องทำงานด้วยทำงานได้เงินก็น้อยทำงานได้เงินสามพันแต่ฝ่ายหญิงก็โอนให้เสียท็อปไปสองพัน
มีสลิปการโอนด้วยเนี่ยที่คุยกันอะ
ทำงานได้สามพันให้สองพัน ให้สองพันเก็บไว้เองแค่พันเดียวแล้วฝ่ายหญิง แสดงว่ารักมาก
ใช่ไงฝ่ายหญิงยังถามเสียท็อปเลยนะว่าแล้วยังรักกันอยู่ไหม
แล้วก็ตัดเพาะเกี่ยวกับเรื่องความรักคือเหมือนที่ทนายรณรงค์บอกนะว่าฝ่ายหญิงอะเขาก็ยังรักอยู่นะเพียงแต่ว่าเขาแค่ต้องตกมาเป็นลูกหนี้
การจัดงานแต่งงานให้ตัวเองฝ่ายชายไม่จ่ายเลยเขาไม่ได้แบบไม่ได้เกลียดอะ แต่แค่แบบอยากจะให้ฝ่ายชายมารับผิดชอบอืม
แล้วก็ทีมข่าวได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวมาว่า มีความเคลื่อนไหวของเสียท็อปนะคะ
คือก่อนที่จะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยให้ลูกน้องไปขนของจากคอนโดมิเนียมที่เคยเช่าอยู่กับฝ่ายหญิง
ขนของออกไปหมดเลยแล้วก็เนี่ยไปฮ่องกง